แต่ว่าเรื่องนี้รับรองว่าปังแน่นอน
จะพาไปดูคอสตูมของมาดามมดนิดนึงก็แล้วกัน
อีเวนต์มันไม่มีไงก็ติดโควิดไง
ล่าสุดคุณผู้ชมค่ะ มาดามมดเนี่ยออกอีเวนต์แล้วนะ
มาเปิดซีรีส์เรื่องใหม่ของค่ายแกรมมี่
คุณจ๋าเจ้าเชื่อในพญานาคบ่

ถูกต้องค่ะแล้วบอกว่ารูปแรกที่เราเนี่ยนะนำมาเสนอเนี่ยคือนี่เลย
แม่งูเอ๋ยเลื้อยอยู่ในพงเมื่อวันที่สี่เมษายนนะคะ
ถัดจากอีกรูปนะคะซึ่งมาดามดเนี่ยแปลงโฉมใส่เดทหนังรัดรูปไปเลยนะคะ
สีส้มจูงน้องหมาไปอาบน้ำวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อย
โอ้โหสุดยอดนะโปรดักชั่นไม่ธรรมดานะจ๊ะคุณจ๋า
โดยชุดล่าสุดค่ะคุณผู้ชมค่ะไปดูซะหน่อยว่าเก๋ไก่ขนาดไหน
นี่ชุดนี้ เขาแต่งเป็นอะไรอะรอบเนี้ย ให้คุณจินตนาการไปก่อนเดี๋ยวเฉลย
คิดไม่ออกเลยน้องไบร์ทวัชิรวิทย์ค่ะยังต้องมาสารภาพรัก
มาดามมดก็ทำใจลำบากไม่รู้จะปฏิเสธยังไงให้ไบท์เสียใจน้อยที่สุด
มือมดแบบไม่สามารถขยับได้เลยคือไม่รู้มันเกิดอะไรขึ้นกับมดคือ

ปังไม่ไหวเพราะว่ากลับมาเล่นซีรีส์ในรอบหกปีค่ะ

คือแบบเราเราแบบ
อาศัยความปังของ prop ค่ะ

ปังไม่ไหวแล้วคือมดก็จะไม่ไหวแล้ว

ก็ต้องไปติดตามในซีรีส์เขากันเองแล้วกันนะคุณนะ
มันเป็นความสวยในจินตนาการสวยแบบล้ำไปเลยล้ำโลกไปเลย
นี่ขนาดเขาบอกเขาไม่ค่อยมั่นใจนะ
ถ้ามั่นใจจะมาขนาดไหนนะคุณผู้ชมนะแหม

มาดูสาวสวยที่คนเชียร์กันทั้งประเทศหน่อยดีกว่า
น้องแอนชิลีนั่นเองคุณผู้ชมค่ะนี่
เข้ากองเก็บตัวกันไปแล้วที่อิสราเอล
บอกเลยว่าไม่จมไม่หายไม่ตายอิสราเอลนะจ๊ะ

สาวงามจากประเทศไทยเป็นหนึ่งในผู้เข้าประกวด

เรียกตัวทำกิจกรรมเยอะอยู่เหมือนกันนะคุณ
โดยเฉพาะการถ่ายทำวีทีอาร์เนี่ย
การพูดดีเบตร่วมกับเพื่อนสาวงามท่านอื่นด้วย
เรียกได้ว่าเป็นอีกปีที่ไทยเราเอง

มีความหวังลุ้นมงสามอยู่เหมือนกันนะ

มวยไทยไปจักรวาลชุดนี้เลย

เขาเปิดตัวชุดจริงไปแล้วนะก็มีน้องแอนชิลีเนี่ยเป็นคนสวมใส่เลยนะคะ
แล้วก็บอกว่าสวยงามร่วมสมัยคือเข้ากับบุคลิกน้องเป็นแนวสปอร์ตสปอร์ตหน่อย
กระฉับกระเฉงนั่นเองเหมาะกับน้องแอนมากนะคะ
นี้ค่ะได้รับแรงบันดาลใจมาจากศิลปะต่อสู้แบบไทยโบราณมวยคาดเชือกนะฮะ
จากเดิมที่ออกแบบมาสีชุดทั้งตัวจะเป็นลายสีทงชาติ
แต่ไม่แน่ใจว่ากลัวว่าจะห่วงเรื่องดามงดราม่าอะไรอีกหรือเปล่านะคะ
ก็เลยปรับเปลี่ยนจากแบบเดิมนิดหน่อยแต่ยังไงก็ยังสวยอยู่นะคุณผู้ชมนะ
ว่าน้องจะพรีเซนต์ออกมาได้ปังขนาดไหนนั่นเองนะคะ
นะคะขอให้โชคดีนะคะแล้วก็ที่สำคัญชุดน้องเนี่ยเหมาะกับน้องนะ
ช่วยส่งน้องด้วยนะคะเป็นกำลังใจกันให้นะกันคุณผู้ชม